รื่องกันต่อไปเรื่องต่อไปกันเลยเป็นเรื่องของเด็กกับน้ำ
เด็กเนี่ยยังไงก็เห็นน้ำไม่ได้ชอบ
บ้านหลังหนึ่งเขาขุดบ่อเอาไว้เลี้ยงเต่าเลี้ยงปลา
แต่ด้วยความที่มีลูกเล็กก็ไม่ได้ให้ลึกมาก
ตื้นแล้วก็มีการล้อมรั้วเอาไว้ด้วยกลัวพลาด
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเกิดเรื่องพลาดขึ้นจริงๆนะคะ
จะเป็นยังไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหน้องร้องเสียขวัญนะคะ
ตกใจนี่จังหวะที่แบบ ตกลงไปในบ่อ
ไม่ได้ลึกน้องปีนขึ้นมาเองได้แล้วก็มีผู้ปกครองเนี่ยมามาดู
มาช่วยได้ทันแล้วก็อุ้มน้องขึ้นมาปลอบใจ
ท่ามกลางเสียงร้องแบบร้องแบบเสียงหลงเลยอะ
คือตกใจหลังพลาดร่วงลงไปในบ่อปลาในบ้านนะคะ
กับน้ำเนี่ยเป็นเรื่องประมาทไม่ได้จริง
เหตุการณ์นี้แม่เด็กในคลิปเนี่ยนะคะนำคลิปมาโพสต์เอาไว้
คือเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับลูกสาวในบ้าน
แล้วก็เขียนข้อความว่าจะสงสารหรือว่าขำดี
คนเป็นแม่ขำไม่ออกกลัวลูกเจ็บเด็กหญิงเล่นอยู่คนเดียวในบ้าน
ขณะกำลังนำกระชอนไปตักใบไม้เนี่ยนะคะมาเล่น
แล้วเกิดในจังหวะที่น้องเนี่ยนะคะไปพิงกับรั้วพอดีเลย
แล้วประตูรั้วมันไม่ได้ล็อกก็เลยตกพลวดลงไปในบ่อปลา
นี่จังหวะนี้แม้ว่าเด็กจะรีบขึ้นมาได้ด้วยความตกใจ
แต่ก็เสียขวัญแล้วค่ะร้องไห้ตลอดเวลา
คนที่วิ่งมาช่วยก็พาขึ้นมาช่วยแล้วก็ปลอบใจกันไป
คุณแม่เด็กอยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับบ้านที่มีเด็กเล็ก
ทุกหลังเลยอย่าปล่อยให้คลาดสายตาทีเดียวค่ะ
ฉะนั้นอาจจะเสียใจภายหลังก็เป็นได้
ก็ถือว่าโชคดีที่น้ำไม่ได้ลึกอะไรมากเนอะ ใช่ค่ะ